การที่เราเอาไม้เบสบอลไปตีตีตีหัวคนคนหนึ่งเนี่ย

ผู้ชายคนที่ถูกเขาตีเนี่ยยกเท้าใส่เขา
เขาก็เลยชูนิ้วกลางกลับไปให้
แล้วหลังจากนั้นคู่กรณีเนี่ยก็มาตามราวีเขาไม่เลิก
จะมาทุบรถเขาเขาก็เลยต้องเอาไม้เบสบอลตี
เพื่อป้องกันตัวมันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วคนที่กำลังจะขึ้นเปรย์สนามเนี่ย

โอ้โหคุณสลบอย่างเดียวไม่พออาการหนักมากนะ
เพราะว่ามีเลือดไหลออกจากกกหูทั้งสองข้าง
แล้วอาเจียนอาการแบบนี้คืออะไร

เพราะว่าถูกตีเข้าที่หัวอย่างแรงหลายครั้งค่ะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนลำลูกกาฝั่งขาเข้าตำบลคูคศปฐุมธานีนะคะ
ประมาณสักสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งประถมพยาบาลและนำตัวผู้ชายคนนี้ส่งโรงพยาบาล

ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์เวสป้าสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่ด้วย
อย่างที่บอกว่าอาการเขาเนี่ยคือเลือดไหลออกจากกกหูทั้งสองข้าง
แล้วก็มีอาการอาเจียนด้วยแล้วหมดสตินะคะ
เรื่องต้นทราบชื่อเขาคือนายวัญชัยกรองทองอายุสามสิบสามปีค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแล้วนะคะ
ได้คุยกับพ่อตาของคนเจ็บนะคะคุณพิชัยบอกว่า

เป็นพ่อค้ามะพร้าวน้ำหอมอยู่ในพื้นที่
วันนั้นเนี่ยเมื่อวานขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจะไปกดเงินที่ตู้ธนาคาร
แล้วมารู้ทีหลังว่าไปทะเลาะกับคนขับแท็กซี่
แล้วก็ถูกคนขับแท็กซี่เอาไม้เบสบอลตีเข้าที่หัว

ซึ่งทางคุณพ่อเองพ่อตาก็เลยรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
เพราะว่าหลังก่อเหตุเสร็จคนขับแท็กซี่ก็ขับแท็กซี่สีเหลืองหลบหนีไปเลยนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ากองอาเจียนและหยดเลือดเนี่ย

ก็เดินทางไปที่บ้านของคุณวัญชัยบ้านของคนเจ็บ

พ่อตาก็บอกเออเนี่ยกำลังจะไปเยี่ยมลูกเขยพอดีเลย
เพราะว่าลูกสาวโทรมาบอกว่าลูกเขยเพิ่งฟื้นหลังสลบมาทั้งคืน
แต่คุณหมอบอกขอดูอาการอย่างใกล้ชิดก่อน

ลูกเขยไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครเลยนะ
อยากให้ตำรวจรีบจับเลยนะค่ะ

เขาพร้อมเขาก็ดำเนินการอยู่แล้ว

สาวเนาะวีดีโอคอลหาเพื่อจะสอบถามอาการลูกเขยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เบื้องต้นก็ได้ยินมาว่าปลอด
ภัยแล้วล่ะแต่ว่ายังมีอาการฟกช้ำแล้วก็เวียนหัวอยู่

เขยก็พอที่จะเล่าเรื่องได้ลองฟังเขาเล่าหน่อยนะคะ
นี่ค่ะฝั่งคนเจ็บเขาเล่าเรื่องราว
มาแบบนี้นะคะเราก็ไปดูฝั่งคนก่อเหตุบ้างสิ
คนก่อเหตุเนี่ยจากการตรวจสอบของตำรวจสพคูคศทราบชื่อชื่อว่า
ดุงเกียรติสมวงอายุสามสิบสองปีนะคะ
อันดับแรกยังหาตัวไม่เจอไปดูเฟซบุ๊คเขาก่อนแล้วกัน
ว่าเรื่องราวมีอะไรโพสต์เขียนเอาไว้บ้างไหม
เข้าไปดูปรากฏว่ามีเพื่อนคนเจ็บมาคอมเมนต์เอาไว้บอกว่า

น้องมึงจะทุบรถกูแล้วจะทำร้ายกูกูก็ต้องทำ

แต่ที่พีคกว่านั้นคือหลังจากตอบคอมเมนต์เสร็จแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วไลฟ์เฟซบุ๊กสบายใจค่ะ บ้านเรานะครับวัน ที่สามสิบเอ็ดนะครับของสิ้น กลับบ้านเรานะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับของสิ้นปีนะครับ ตอนนี้จราจรยัง

จะตีหัวเข้ามานะคะแล้วก็ไลฟ์บอกกลับบ้านเรากันนะครับ
ขอนแก่นตอนนี้การจราจรค่อนข้างหนาแน่น

บ้านอะเพราะว่าตำรวจน่ะจับแล้วค่ะ
ไปจับเลยนะคะเป็นตำรวจสพนศิลาที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น
ไปจับตามหมายจับสารจังหวัดธัญบุรีเลย
พร้อมกับของกลางก็คือรถแท็กซี่สีเหลืองที่เขาขับมานั่นแหละ
ส่วนปืนเนี่ยเขาบอกเขาไปโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว
ก็เลยเดี๋ยวต้องดูว่าต้องไปงมต้องไปอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ไม้เบสบอลที่เอาไว้ใช้ตีหัวคนเจ็บเนี่ยนี่นี่
โอ้โห เบอร์เรอเลยเห็นไหม

ตำรวจก็ถามตกลงยังไง
อย่างที่เขาเล่ามาไหมเนี่ยเขาบอกว่าคุณไปทำแบบนี้กับเขาเนี่ย
เขาบอกว่าผมตีจริงครับ
ก็คือตอนจังหวะที่กำลังจะกลับรถอะ
คู่กรณีก็คือคนเจ็บเขายกเท้าออกมาขวางหน้ารถของผม
ผมก็เลยชูนิ้วกลางใส่เท่านั้นแหละ
คู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วก็ถือก้อนอิดมาด้วย
แต่ไอ้ปืนนั่นที่ว่าน่ะมันปืนปลอมไม่ใช่ปืนจริงคุณตำรวจ
พอผมถือปืนลงไปขู่คู่กรณีก็กลัวแล้วก็หนีไปตั้งหลัก
พอเขารู้ว่าเป็นปืนปลอมก็เลยกลับมาหาเรื่องอีก
ผมก็เลยต้องใช้ไม้เบสบอลฟาดเข้าไปอย่างนี้แหละ มีไม้เบสบอลอยู่น้ำมือมันยังไม่อย่างเลย มันก็เลยขี่น้ำไม้อีก อยู่ใต้บีเทียดผมก็เลยอ้าวมันก็เลยมันก็เลยต้องสู้กัน ประมาณนั้นแหละ อันนี้มันเป็นความจริงมันเท่าเราเนี่ย ครับผม อืมอืม ครับผม
มันบ่น่าสิมาซาได้หน่อยเลยนะ ฟาดสองเทีย ฟาดเขาศอกขว้าง ใช่ครับเพราะว่าแถวนั้นนักเลี้ยงมันหลายคนเขาก็ฮู้ เรียนยาเรียน เป็นฟาดเขาอยากเทียนตีครับ อ๋อถึงบ้างเลย สอกคอ อือฮึครับผม
แปลว่าเรื่องทั้งสองเรื่องจากฝั่งสองฝั่งนี้

ถูกก็ว่าไปทำถูกแต่ที่แน่ป้องกันตัว
คุณต้องไปสู้ตัวในชั้นศาลแหละเนาะว่ามันป้องกันตัวไหมหรืออย่างไร
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาถูกทำร้ายจนเจ็บนะคะ
เรื่องต้นก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายกันไปก่อนค่ะ